ท่านผู้ชมครับมีเหตุเศร้าเกิดขึ้นกับพ่อลูกคู่หนึ่ง
นะครับก็คือลูกสาวเนี่ย เรียนจบ
แล้วนะครับก็จะไปสอบชิงทุนกพนะครับ
รถพาไปนะครับจากเชียงใหม่นะฮะจะ
เข้ากรุงเทพนะปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดลำปางเนี่ยครับ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยทีมแพทย์หลังรับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนพหลโยธินขาล่องลำปางตากบ้านหนองบัวบนตำบลล้อมแรด
ในรถมีผู้เสียชีวิตอยู่สองศพนะครับก็คือนายรองเทพรัตนาพิพิษอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
สภาพศพถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ที่พวงมาลัยหน้ารถนะครับอยู่ที่เบาะคนขับ
อีกศพหนึ่งคือนางสาวรัฐพันธ์รัตนาพิพิษอายุยี่สิบสองปีเป็นลูกสาว
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะข้างหน้าข้างคนขับ
กู้ภัยช่วยกันนำร่างออกมาจากรถนะครับ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลเถินเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จากการตรวจสอบภายในรถพบเอกสารของนางสาวรัฐพันธ์
ที่ได้รับเกียรตินิยมนะครับ แล้วก็มีหลักฐานของใบสมัครสอบแข่งขัน
ขอทุนรัฐบาลของสำนักงานกพซึ่งเป็นของนางสาวรัฐพันธ์นะครับ
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะกำลังเดินทางเพื่อจะไปสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบถนนจุดเกิดเหตุ
ไม่พบร่องรอยการเบรกของรถยนต์และทราบข้อมูลว่าทั้งสอง
กำลังจะไปสอบรับทุนรัฐบาลของกพที่กรุงเทพ
พ่อก็เลยขับรถพาลูกสาวเดินทางมาจากเชียงใหม่
ซึ่งสันนิษฐานว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นพ่อที่ขับรถอาจจะหลับใน
ก่อนรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนนทำให้เสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะฮะ